พบศพผู้หญิงนอนเสียชีวิตอยู่ในรถกระบะ

ก็หมดลมหายใจอยู่ใต้ที่พักเท้าด้วยนะฮะ

เจ้าหน้าที่อาสาสมัครมูลที่ร่วมกระตันยู
ได้รับแจ้งมีผู้เสียชีวิตในรถกระบะ
ที่จอดอยู่ในซอยเสรีวิลล่าสาม

จึงประสานตำรวจสนประเวท
พร้อมเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานเข้าตรวจสอบนะครับ
เมื่อไปถึงในที่เกิดเหตุก็พบรถกระบะสีน้ำเงิน
จอดอยู่แล้วก็มีผู้เสียชีวิตเป็นหญิง

ส่วนในรถเนี่ยพบสุนัขพุดเดิ้ลนอนตายอยู่ใต้ที่พักเท้าฝั่งคนขับนะครับ ผู้เห็นเหตุการณ์เล่าให้ฟังว่าผู้ตายเนี่ยได้ขับรถนำสุนัขพุดเดิ้ลมาตัดขนที่ร้านตัดขนสุนัขหลังห้าง
และออกจากร้านเมื่อเวลาประมาณบ่ายสาม
ต่อมาญาติของผู้ตายได้โทรมาที่ร้าน
เพราะว่าผู้ตายหายไป
วิสัยทำไมยังไม่กลับบ้านสักทีนะครับ
ขอให้ทางร้านไปดูว่ารถยังอยู่หรือเปล่า
เมื่อมาดูที่รถก็ตกใจครับ

นอนหมดสติอยู่ในรถไม่ได้สตาร์ทเครื่อง
แต่ก็พบว่าเสียชีวิตแล้วนะครับ
ตำรวจได้สอบสวนญาติ
แล้วก็ญาติบอกนะครับว่าผู้ตายป่วยเป็นโรคมะเร็งระยะสุดท้าย
อาจจะเสียชีวิตกระทันหันส่วนสุนัขคู่ใจติดอยู่ในรถ
ขาดอากาศหายใจไปด้วยหรือเปล่า
ทางตำรวจก็จะต้องส่งศพไปตรวจพิสูจน์กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ